สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ลุ้นระทึกกับสถานการณ์ฝนที่มาพร้อมกับพายุนะครับ
แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะครับ
ดังนั้นฟังประกาศเตือนจากทางราชการเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
ที่จะลดความตื่นตระหนกในพื้นที่ที่อาจจะต้องเจอกับสภาพอากาศแปรปวนนะครับ
แต่แน่นอนหลังจากวันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฟ้าสถานการณ์ฝนรวมไปถึงคลื่นนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าหลักตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของฝนเนี่ยนะครับ
ว่าจะเป็นหย่อมฝนครับที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะนี้ก็จะไปรวมกับหย่อมฝนในประเทศพม่าแล้วนะครับ
จึงทำให้ลักษณะของความชื้นที่เข้ามาปกคลุมของเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ

จึงทำให้โอกาสการเกิดฝนนั้นลดลง

เพราะว่ายังมีอีกรอบหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันนะครับ
เพราะว่าในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ
จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมครับ
เกิดขึ้นในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
่อมนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมนะครับ
สามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากทะเลเคลื่อนที่มาแถวบริเวณอ่าวตังเกีย

ก็ทำให้หลังกลางสัปดาห์อาจจะต้องเตรียมรับมือฝนอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เจ็ด วันหลังจากนี้ภาพรวมสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้างในแต่ละภาคนะครับ
ภาคเหนือครับโอกาสการเกิดฝนนั้นยังคงเยอะอยู่นะครับ
เพราะว่าเป็นแนวที่ร่องฝนปกคลุมพอดีร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียตคือสูงสุดนะครับ
ส่วนภาคอีสานครับโอกาสการเกิดฝนอาจจะลดลงหน่อยกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียตครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง ครับถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ทะเลก็จะมีคลื่นประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
มาดูที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างนะครับ
ฝนลดลงนะครับร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองสามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
คลื่นสูงหนึ่งสองเมตรเท่านั้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

คลื่นจะอ่อนกำลังลงสูงแค่ประมาณสองเมตรนะครับ
แต่ก็ยังอันตรายอยู่สำหรับเรือเล็กนะครับ
ส่วนโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

โอกาสการเกิดฝนก็จะลดลงกว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียต
อย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นการคาดการณ์ถึงวันที่
หลังวันที่ยี่สิบห้าโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มขึ้น

เป็นอย่างไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ